ดูอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับลูกชายเหมือนกัน
แต่ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนป่วยนะคะมีอารมณ์แปรปรวน
ก็คลุ้มคลั่งค่ะแล้วก็เผาบ้านตัวเองวอดไปครึ่งหลังเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ต้องระดมกำลังเข้าดับไฟ
ลุกไหม้บ้านไม้สองชั้นที่บ้านติ้วตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถดับไฟได้
บ้านก็ขออภัยไม่ใช่ครึ่งหลังคุณผู้ชมวาดทั้งหลังเลยค่ะ
นางสุธิดาอ้นไหวเจ้าของบ้านเล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกไปทำธุระนอกบ้านคนที่อยู่บ้านคือลูกชายวัยยี่สิบปี
อยู่คนเดียวด้วยสักพักหนึ่งค่ะเห็นควันมันพุ่งออกมาจากบ้านของตัวเอง
เธอก็เลยรีบวิ่งมาดูปรากฏว่าไฟเนี่ยลุกไหม้บ้านอยู่เลยนะคะ
ไม่สามารถเอาทรัพย์สินอะไรออกมาได้ทันเลย
กว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะมาถึงเนี่ยไฟก็ไหม้วอดไปหมดแล้วค่ะ
นางสุธิดาเล่าให้ฟังนะคะว่าชาวบ้านเขาเขาเล่ามา
ว่ามีคนเห็นลูกชายเดินออกมาจากบ้านแล้วก็หายตัวไปในช่วงที่ไฟไหม้
ซึ่งลูกชายเธอเนี่ยมีความผิดปกติคือมีอารมณ์รุนแรงบางครั้งก็คุ้มคลั่ง
เคยก่อเหตุทำร้ายพ่อจนพ่อหนีไปอยู่ที่ระยองมาแล้วด้วยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าลูกชายของนางสุธิดานี่แหละ
คุ้มคลั่งแล้วก็จุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ซึ่งตำรวจสพเมืองมหาสารคามก็จะนำตัวลูกชายของนางสุธิดามาสอบสวน
แล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บหลักฐานเพื่อยืนยันสาเหตุของไฟไหม้ค่ะ